แต่ว่าเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปกินต่อดีไหม
ไปกินต่อให้อิ่มกันถึงเย็นไปเลยดีกว่าทานข้าวแกงแล้วข้าวเหนียวแล้ว
เติมไม่อั้นจ้า
เดือดปุดน้ำซุปปุดกันหน่อยคุณผู้ชม มาก
และบอกเลยว่าราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ
สำหรับก๋วยจั๊บโบราณสูตรคุณยายนี้
ราคาเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท
ได้ทั้งน้ำซุปทั้งเส้นได้กินของอร่อยและได้กินกับบรรดาเพื่อนซีด้วย

ร้านนี้หาไม่ยากเลยค่ะตั้งอยู่ในซอยบุญช่วย
หมู่ห้าตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
เจ้าของร้านยังเป็นนุ่มอยู่เลยอายุสามสิบเจ็ดปีเท่านั้น
เจ้าของร้านเขาบอกว่าได้สูตรเด็ดมาจากคุณยาย
โดยเฉพาะน้ำซุปเนี่ยนะอื้อหือ
กลิ่นเขาจะแบบหอมเครื่องเทศละมุนมากนะคะ

มันน่าทานมากจริงคือทางร้านเนี่ยก็มีก๋วยจั๊บให้ลูกค้าเลือก
มีทั้งก๋วยจับไก่แล้วก็ขาหมูด้วยนะ
แล้วก็มีเครื่องในเลือดไข่ต้มมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ
จะต้มแยกหม้อกันด้วยสำหรับไข่ต้มนี่นะ
ส่วนไอเดียชุดหม้อไฟมีแรงบันดาลใจมาจากลูกค้าที่มาด้วยกันหลายคน
คือบางคนเขาไม่ชอบทานเส้นใช่ไหม
เพราะว่าต้องการงดแป้งก็เลยทานเป็นแบบเกาเหลา
ก็เนี่ยจะได้ทานได้มาพร้อมกันก็ทานได้หมดเลย
คือเส้นเขาจะแยกมาให้แบบที่เราเห็นนี่แหละค่ะ

แปดบาท คือน้ำกับเส้นเติมได้ตลอดครับ อ่าบางคนมาสามสี่คน อ๋อ

ต้องการเกาเหลา ก็เลยทำเป็นหม้อไฟขึ้นมา

สำหรับใครที่อยากไปทานคนเดียวอยากไปชิมดูนะ

ครับก็ไปทานแบบพอดีอย่าไปกินเป็นหม้อไฟ
ล้อเล่นสำหรับใครที่อยากจะไปทานคนเดียวอะไรแบบนี้นะ

ก็ราคาประมาณ ห้าสิบ บาทถึง หกสิบ บาทเนี่ยค่ะชามปกติก็มีเหมือนกัน
แล้วก็ราคาหม้อไฟก็ไม่แพงอย่างที่บอกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นเอง
มาอุดหนุนกันได้เลยร้านนี้เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ นี่มีเบอร์โทรศัพท์มาให้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจโทรไปติดต่อสอบถามกันก่อน